คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่เขาขยายผลแล้วก็ล่อซื้อค่ะคนที่ขายยาเสียสาวที่เราได้ยินในข่าวอยู่บ่อยมันมีจริงนะคะแล้วเขาก็ขายกันจริงค่ะไปจับคนขายได้คนขายก็ยังอายุน้อยอยู่เลยอายุแค่สิบเก้าบอกว่าขายยาเสียสาวมาเป็นปีแล้วส่วนใหญ่คนซื้อก็เป็นวัยรุ่นค่ะตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทร

ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตอีกทีเอามาแบ่งขายผ่านทางไลน์เขามีไลน์กลุ่มเฉพาะของเขามีสมาชิก หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วที่น่าตกใจก็คือมียอดสั่งซื้อทุกวันคุณผู้ชมผู้ต้องหาบอกว่าถ้านำยาเสียสาวแค่ห้า สามถึงห้าเกล็ดไปผสมน้ำหนึ่งแก้วหรือผสมเหล้านะใครกินเข้าไปนะโอ้โหจะเกิดอารมณ์ทางเพศค่ะขายมาเป็นปีแล้ว
แล้วเงินที่ได้ก็เอาไปเล่นการพนัน
ออนไลน์ ครับ ยาเสียสาวครับ ยาเสียสาว และกลุ่มซื้อนี่เป็นใครส่วนมาก
เป็น เป็น วัยรุ่น ครับพวกวัยรุ่น
อายุประมาณเท่าไหร่พอรู้ไหม
ตั้งแต่สิบแปดถึง ห้าสิบครับ
กลุ่มที่เราตั้งขึ้นมานี่มีสมาชิกกี่คนครับ

ตำรวจก็คุมตัวนายสิริพงศ์ผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาผลิตขายนำเข้าส่งออกวัตถุออกฤทธิประเภทหนึ่ง

โฆษณาเพื่อค้าวัตถุออกฤทธิ์และเสพยาเสพติดยาบ้านะคะ

แล้วคนที่โดนเข้าไปเนี่ยก็ไม่รู้ตัวทั้งนั้นแหละ